ทั่วไทยก็มีการจัดชุมนุมคาร์มอบเหมือนกัน

ขอนแก่นเขารวมกันโอ้โหเป็นพันเป็นร้อยเป็นพันคันนะ
อยู่เขาเรียกว่ากลุ่มคณะราษดรขอนแก่น
ตะเวนรถไปทั่วเทศบาลนครขอนแก่นฮะ
รถเล็กรถใหญ่มอเตอร์ไซค์ไปกันหมดเลย
เรียกร้องลุงตู่ลาออกจากเก้าอี้
นี่ที่ขอนแก่นแต่ตุลาคมนี่เดือนอะไรนะ

จะมาสมทบกับม็อบในกรุงเทพมหานคร

ขยับต่อไปที่เชียงใหม่ฮะคาร์ม็อบเชียงใหม่ลำพูน สองพัน กว่าคัน
รถเล็กรถใหญ่เหมือนกันตระเวนไปทั่วเมืองนะครับ
บางคนเนี่ยก็มีการจอดพักแล้วเอาสีช็อกมาเขียนที่พื้นถนนด้วย
เขียนประนามเขียนด่าอะไรเต็มที่ไปหมดเลยนะครับ
แต่อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีโดยเฉพาะเด็กน้อง
เชิญที่หน้าจอตอนนี้ให้ดูการเมืองเหรอเด็ก
ดูได้ดูการเมืองได้แต่ต้องมีวิจารณญาณในการรับชม

เกิดอะไรขึ้นทำไมมันไปเกี่ยวพันกัน

คนคิดเกมนี้มันดันพูดถึงประเทศไทย

โอ้โหเดี๋ยวนี้มันโลกใบนี้มันย่อไปหมดแล้ว
เขาบอกว่าขอให้ทุกคนช่วยกันติดตามสถานการณ์การชุมนุม
ผู้ชุมนุมประท้วงไล่รัฐบาลในประเทศไทย

แฮชแท็กม็อบสิบห้าสิงหา

ไปอยู่ในส่วนร่วมของการชุมนุมด้วยนะครับ

เดี๋ยววันนี้เขาจะมีการชุมนุมอีก๑๖สิงหาคม

กดไอออสมิลเนี่ยให้มันอ้าปากมา
กดได้เยอะคนนั้นคือผู้ชนะ

ไม่กี่สิบชั่วโมงที่ผ่านมานี่เอง

ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันต่างประเทศ

แต่คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
กดขนาดเราได้เหรียญทองแล้วว่ะ

เป็นเบอร์หนึ่งของโลก ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวนะเกมมันคืออะไรนะคุณโรสลิน
คือมันมีแมวตัวนี้ชื่อว่าอะไรมิวนะ
โอ๊ตมิวกดปากมันกดจำจำจำจำจำย้ำย้ำย้ำไปนะคะ
ให้ได้เยอะถ้าเกิดยิ่งเยอะปากมันจะยิ่งกว้าง
แล้วก็เป็นคะแนน แล้วก็เป็นคะแนน แล้วก็ใช้เกณฑ์ก็คือ

คือเราแข่งกันเองยังไม่พอ และสถิติของคนไทยเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเขามีเขามีมีมอยู่นะ ใช่

เนี่ยเขา โอ๊ตมิวมีชีวิตจริงมีเจ้าของจริง
แล้วมันดังขนาดไหนอย่างที่บอกไว้นะครับมี real time ไหม real time ที่หน้าจอ
ว่าตอนนี้เราเนี่ยอ๋อเราใช้หลายรูปแบบนี่ real time ฮะ เหรียญทองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไต้หวัน
ชานมไข่มุกมันกุมขมับเลยเฮ้ยใช้คำว่ากูในใจ เรานำเยอะนะ
กูเล่นมาแม่งเป็นเดือนเดือนว่ะไอ้ประเทศไทยนี่มันมายังไงวะ

ไม่จำเป็นเราชนะอันนี้เรามีความภาคภูมิใจ
ชนะป๊อปแคทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วเมื่อสักครู่นี้เห็นไอ้อันใหญ่ไหมนั่นที่นวดหลังฮะ
บางคนเนี่ยเอาที่นวดหลังมาสะกิดกับนิ้ว แล้วนิ้วเราจะรัว
ไอ้ป่าโอ๊ตมิวมันก็จะรัวๆเหมือนกัน
วินาทีรัวได้เนี่ยเป็นร้อยครั้งนะ
นี่คือความช่ำชองพยายามพลิกแพลงของบ้านเราประเทศไทย
เห็นไหมการชุมนุมคาร์มอบป๊อปแคทมันกลายเป็นเนื้อเดียวกันไปเสียได้